เอามาต่อกันที่คู่นี้กันหน่อยดีกว่า
รุ่นใหญ่แต่สวยแบบปะทะกันแบบเดือดเลยค่ะคุณผู้ชม
แหม่มคัทริยาเจอกับพี่ใหม่เจริญปูระ
ปะฉะดะกันแบบสุดฤทธิ์เลย
แต่นอกจอบอกเลยว่าทั้งคู่รักกันนะจ๊ะ
ถึงขั้นที่พี่ใหม่นี่นะขึ้นเวทีรับรางวัลพูดขอบคุณพี่แหม่มเลย
บอกว่าถึงในจอเราจะตีกันแทบตายค่ะ
แต่หลังฉากเนี่ยเรารักกันแทบจะแต่งงานกันอยู่แล้วคุณผู้ชม
ได้ยินแบบนี้ค่ะพี่แหม่มแฮปปี้มาก
ขอบคุณทั้งพี่ใหม่เจริญปูระแล้วก็แฟนที่ติดตามผลงานกันมาตลอด
แล้วตอนนี้พี่แหม่มก็กำลังมีละครรักร้ายเล่นกับน้องใหม่ดาวิกา
สงสัยจะถูกฉลกกับคนชื่อใหม่
ซึ่งบทก็ร้อนแรงถึงพริกถึงขิงเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วหลังจากจบเรื่องนี้นะพี่แหม่มก็บอกว่าขอพักงานแสดงไว้ก่อน
เพราะว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาลุยถ่ายทำจนแทบจะไม่ได้อยู่กับลูกๆเลยละจ้า

สุดอะใช้แรงโอ้โหทุกแรงที่มีโกยมาจากสดือเลย
มันจะมีแซ่บแบบนี้ไหมคะแบบแบบเวอร์ชันที่ใหม่ ให้
ให้ติดตามรักร้ายก่อน ไม่ธรรมดาว่า
ไม่ได้หมายถึงว่าพี่ไม่ธรรมดานะหมายถึงว่าเรื่องราวไม่ธรรมดา

บอกว่าปีที่ผ่านมาหนูสัมละครตลอด ใช่ยัง
ยังไม่ได้พักเลยก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะปิดปิดกล้องเรื่องรักร้าย
แล้วก็พักแป๊บหนึ่งไปส่งลูกเข้าโรงเรียนก่อน
ใดก็แล้วแต่เขาก็ทักพี่แจ๊คเลยชมเลยคุณ
แต่ว่าพี่แหม่มตัวจริงกับผอมลงเยอะมาก
ใช่ แกทำงานหนักด้วยแหละ

จริงไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องลูกชายค่ะน้องแม็กซ์ไปเรียนต่อที่อังกฤษนะ
เดี๋ยวช่วงสงกรานนี้เห็นบอกว่าจะกลับมาไทยแล้ว
พี่แหม่มเองก็จะพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลที่รีสอร์ทส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ
เนี่ยปิดเทอมกำลังจะกลับมาแป๊บนึง

สระน้ำเมืองไทยค่ะแล้วก็แป๊บเดียวเราก็ต้องกลับไปแล้ว
ก็กลับไปต้องสอบอีกอะไรอีกเขาก็จะยุ่ง

ก็ไม่รู้จะพาไปไหนก็ไปทะเลนี่แหละง่ายสุด
เพราะว่าเพราะว่าสงกรานต์ก็อยู่ทะเลค่ะ ใช่ใช่ ก็รอติดตามแฟชั่นเซ็ตครอบครัวนี้นะว่าสงกรานต์